ที่ชนบุรีนะครับทุกผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งก็เป็นทั้งแม่แล้วก็ย่าในฐานะแม่เนี่ย
ก็แจ้งตำรวจให้มาจัดการกับลูกชายของตัวเอง
เพราะทนไม่ไหวที่ลูกชายตัวเองทำร้ายหลาน
มีหลานชายอยู่สองคนนะก็คือเด็กชายวัยสิบปีกับสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นลูกกันแท้เนี่ยเป็นพ่อเป็นลูกกันแท้เนี่ยแต่ตีโอ้โหหนักเหลือเกินจน

ที่เกิดเหตุอยู่ในท้องที่ของสพนปลือนะครับ
บ้านบังละมุงจังหวัดชนบุรีก็ไปช่วยเด็กชายทั้งสองคน

อยู่ปสี่กับปห้าของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตำบลโป่งอำเภอบังละมุง
มาดูแลเยียวยาต่อแล้วนะครับ ย่าของเด็กชายทั้งสองคน ร้อง
ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่บอกว่าหลานชายถูกพ่อแท้
ซึ่งก็คือลูกชายของย่าเนี่ยซึ่งอายุสามสิบแปดปีทำร้ายหลายอย่าง
ทุบตีเตะต่อยเป็นประจำด้วย ส่วนเด็กชายทั้งสองคนบอกว่า
ถูกพ่อทำร้ายเกือบทุกวันเวลาพ่อเมานะสรุปแล้วก็คือพ่อ
เมานะฮะ พอพ่อเมาแล้วชอบทุบตีบางครั้งถึงขั้นต่อยและเตะ
ลูก จนย่ากับเพื่อนบ้านทนไม่ไหว ต้องแจ้งตำรวจให้เข้ามา
ช่วยเหลือนะครับ หรือบางครั้ง พ่อนะ สั่งให้ลูกตีกันเอง
นี่ เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวพ่อเด็กไปแล้วนะครับเอาไปสอบสวนแล้ว
พ่อเด็กอ้างว่าที่ตีลูกเนี่ยนะไม่ใช่ว่าทำร้าย
แต่เป็นการอบรมลูกเนื่องจากลูกชายทั้งสองคนชอบโกหก
ชอบหนีเที่ยวด้วยความเป็นห่วงก็เลยต้องตี
แต่ยอมรับว่าบางครั้งเขาดื่มเหล้าเขาเมาเขาก็เลยตีลูกแรงไปหน่อย
แล้วเรามีเรามีไปตบตีเด็กมีอะไรไหม
ดูสิ คือถ้าลูกจะเป็นอย่างนี้จริงนะลูกจะโกหก
ลูกจะหนีเที่ยวแต่ความจริงเด็กเพิ่งสิบปีสิบเอ็ดปีเนี่ย

ไม่ใช่ตีไม่ใช่ทำร้ายแบบนี้
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ไปคุยกับย่าของเด็กนะฮะ
ซึ่งคุณย่าบอกว่าตอนนี้หลานชายสองคนอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กแล้ว

พร้อมกับบอกว่าทนไม่ไหวจริงที่เห็นหลานถูกพ่อตีทุกวัน
บางครั้งหลานไม่มีความผิดอะไรเลยอยู่ดีพ่อก็กระชากมาทุบตี
หนักสุดเนี่ยเคยเห็นต่อยกับเตะลูกตัวเองด้วย
ในฐานะเป็นย่านะเข้าไปห้ามปราม
ยังถูกลูกชายตัวเองทำร้ายร่างกายไปด้วย ค่ะ
ปกติในบ้านอยู่กันสิบเอ็ดคน ทุกคนก็เห็นประจำเห็นมาสี่ปีนะ
ตั้งแต่หลานสองคนเริ่มโตแล้วก็จำความได้เนี่ย

บางครั้งทนไม่ไหวหลานชายคนโตซึ่งเป็นคนที่โตมากแล้ว
เป็นหลานที่อยู่ในบ้านเนี่ยถึงขั้นไปกระชากคอเสื้อพ่อของเด็ก
แล้วถามว่าจะหยุดไหม ถ้าไม่หยุดโดนนะ พ่อของเด็กถึงหยุด
แล้วก็วนเวียนทำอีกทำอีกสาเหตุนั้น ย่าบอกว่าไม่ใช่จากอะไรหรอก
เนื่องจากดื่มเหล้าแล้วก็เสพยาบ้าด้วย
ไม่รู้ว่าสมองจะปกติไม่ปกติอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ว่าทั้งดื่มเหล้าทั้งเสพยาบ้าก่อนหน้านี้เคยเคลียร์กันไปครั้งหนึ่งแล้ว
ลูกชายเนี่ยยอมไปอยู่กับภรรยาที่จังหวัดตราด
หายไปพักหนึ่งเงินหมดกลับมาหาแม่ที่ชนบุรีมาอยู่ที่บ้านนี้อีก
แล้วกลับมาพอเจอลูกสองคนก็ทำร้ายเป็นประจำ
แล้วกลับมาตอนเย็นก็ ก็จะถามลูกนั่นนั่นนี่แล้วก็หาเรื่องตีลูก เมาพอเมาก็จะหาเรื่องตีลูก บางวันถ้าลูกพูดไม่ ไม่ออกเงี้ยเขาจะบังคับพูดให้ออกเขากระชากเข้าไปข้างบน ที่นอนไป จับเหวี่ยงไปทุ่มเลยจับแขนบางทีเลือดออกก็มีบ่อยมากร้องไห้บ่อย พ่อตีหนูอะไรเงี้ยพ่อ ตบหนูแบบแรงเลยล่ะก็พ่อเขาก็ เหวี่ยงหนูแล้วก็ อะไรหลายอย่างน่ะแบบ
จำไม่ค่อยได้ด้วยพูดเนี่ยมันแบบแทบทุกวันอะนะ
ฟังแล้วก็ช้ำใจแทนคุณย่าจริงนะฮะ
ตำรวจคุมตัวพ่อเด็กไปเนี่ยแล้วก็ตรวจหาสารเสพติดไม่พบนะฮะ
คือเมาอะเมาแน่แต่สารเสพติดที่ตรวจนะวันที่จับเนี่ยไม่พบนะครับ
แต่ว่าจากประวัติเคยต้องโทษมาหลายคดีคดียาเสพติดด้วยนะครับ
ที่เคยต้องโทษมาแล้ว เดี๋ยวถ้าการตรวจร่างกายของลูกชาย
ทั้งสองคนมีร่องรอยการถูกทำร้ายก็ต้องถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ส่วนเด็กสองคนตอนนี้อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะฟื้นฟูเยียวยาให้นะครับหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ค่ะ